สภาพอากาศที่หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ขับรถออกมาต้องระวัง
หนุ่มคนนี้ขับรถกระบะออกมาตอนแรกบอกฝนตก

ขับไปขับไปเอ้าน้ำมันท่วมสูงขึ้นเรื่อย
จนมิดหลังคาค่ะ ทีมงาน
ทีมงานกำลังช่วยเอารถขึ้นนะคะ
เพื่อนถึง
ร้อยสิบเซน ประมาณร้อยสิบเซนใช่ไหม เกือบเกือบเกือบเกือบเมตรครึ่งอะ

แล้วก็เสียงแตรมันเป็นเสียงที่ระบบไฟมันลวนแล้วนะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเขาบอกเกือบเมตรครึ่งเลยคุณผู้ชม

หน่วยกู้ภัยรับแจ้งขอความช่วยเหลือ

ก็เอารถกระบะเนี่ยคือพยายาม
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปช่วยเอา รถกระบะขึ้นมาจากน้ำได้ไหม
ต้องใช้วิธีลากมันทุลักทุเลจริง
แต่คนขับเขาออกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นถนนที่ถูกน้ำท่วมบริเวณซอยทางเข้านะคะ
ที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

แล้วก็ ตัดเป็น ซอยลง ไปจากถนนหลักอีก ทีหนึ่งขึ้น มาได้แล้วนะคะเป็นรถ

ต้องมุดน้ำลงไปก่อนหาที่เกี่ยวตะขอโซ่

ใช่ค่ะต้องมุดน้ำลงไปเลยคือดำน้ำอะ
แล้วก็ดึงรถขึ้นมาบนถนนค่ะ
ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงก็เอารถขึ้นมาได้สำเร็จนะ
อย่างที่เห็นนี่แหละแล้วรถกระบะเนี่ยมันก็คันใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะคะ
คนขับกระบะคันนี้เขาก็บอกว่า
ตอนนั้นน่ะฝนตกหนักนานสองชั่วโมงแล้ว

ก็เลยขับรถลุยน้ำมาแบบนี้

ยิ่งขับน้ำยิ่งสูงขึ้นเรื่อย
สุดท้ายรถดับค่ะไปต่อไม่ได้
เจ้าตัวบอกก็หนีออกมาจากรถแล้วโทรขอความช่วยเหลือ
จนมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเนี่ยแหละค่ะ
ทีมข่าวของเราตามข่าวเรื่องนี้ด้วยนะว่า
ถนนเส้นนี้ทำไมน้ำถึงท่วมหนัก
เพราะว่าเมื่อเช้าทีมข่าวลงพื้นที่

เป็นทางเข้าวัดบุรพาที่บ้านใต้

ทำไมถนนเส้นนี้น้ำถึงท่วมหนักขนาดนี้

เส้นนี้เป็นถนนสัญจรสายหลักของชาวบ้านเลย
มีการก่อสร้างมานานหลายสิบปีนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการถมที่ดินข้างถนน

พอถมที่ข้างถนนสูงใช่ไหม
เวลามีฝนตกหนักในพื้นที่
ทำให้น้ำมันไหลลงมาในถนนสิ
เพราะที่ข้างถนนเนี่ยมันสูงไปหมดแล้วนะครับ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกตกหนักด้วยนะ

ทำให้น้ำมันไหลลงมาตรงนี้

แล้วก็ขับมาขณะที่น้ำมันไหลมันหลากมันท่วม

ก็เลยต้องให้กู้ภัยเขามาช่วยนะครับ

อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลถนนตรงนี้กันหน่อยนะครับ